ไปดูเรื่องของร่างทรงกันต่อนะคะ
และวิธีการที่จะพบปะศิษยานุสิต
ก็คือพบผ่านการไลฟ์สดผ่านมือถือนี่แหละนะคะ
ปกติแล้วเวลาเราเล่าข่าวเล่าทรง

แต่ร่างทรงรายนี้ปกติมากและดูน่ารักคิ้วนะคะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
และให้หวยเราด้วยเลยนะคะ มุ่งหน้ามาจากกรุงไกล ลงใต้หมู่เจ็ด วัดเจดีย์
ตำบลฉลอง

ไม่รู้คุณผู้ชม เห็นอะไรจากกระถาง ทูบ หรือเปล่านะคะ สวัสดี ท่าน สาธุชนทุกท่าน

เปิดรายการเข้ามาสวัสดีแนะนำตัวตามปกติเลย
แต่อย่างใดผู้จารู้เรื่องด้วยนะคะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราตัดมาให้คุณผู้ชมดูเท่านั้นนะคะ
เป็นคลิปของนางสาวแสงสุริยเทพนี่เป็นชื่อเขานะ
เขาไลฟ์สดค่ะชักชวนแฟนคลับมาร่วมกันสวดมนต์เนี่ยนะคะ
เสริมบารมีผ่านพ่อองค์พ่อจตุคามรามเทวา
ซึ่งเขาบอกว่าองค์พ่อจตุคามเข้ามาสู่ร่างของเขาแล้ว
ซึ่งเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนที่จะต้องเข้าทรงทำหน้าตาบูดบูดเบี้ยว
เสียงแปลกประหลาดทำเสียงเป็นผู้ชายบ้างเป็นผู้หญิงบ้าง

ทีมข่าวเห็นคลิปนี้แล้วค่ะ
เดินทางไปที่สำนักร่างทรงของนางสาวแสงสุริยเทพ
พระมหาสุริยะที่แถวรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
ไปสอบถามเจ้าตัวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
พอไปถึงค่ะสำนักปิดนะคะ
แต่มีคนดูแลสำนักทรงก็อยู่ตอบคำถามเราด้านหน้านี่แหละ

ยังเห็นมีการตระเตรียมเครื่องบูชาองค์จตุคามรามเทพ
ส่งทางปรายศนีย์ให้กับคนที่สั่งซื้อสั่งบูชาเข้ามาด้วย
จากนี้นะคะจากการไปพูดคุยคนที่ดูแลสำนักร่างทรงเขาบอกว่า
เพราะว่าร่างทรงน่าจะอยู่ระหว่างการเก็บตัว
ตอนนี้ไม่น่าจะพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ
ส่วนบทบาทที่เปลี่ยนไปจากการ ร่างทรงต่างก่อนหน้านี้ก็จะเป็นหน้าใบหน้าบูดเบี้ยวนะ

คนดูแลสำนักบอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ทราบ
เปลี่ยนแผนการตลาดหรือเปล่าหรืออย่างไรหรือเปลี่ยนองค์เทพอะไรเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวร่างทรงมากลับมาใหม่นะคุณนักข่าวนะ
กลับมาถามร่างทรงเองค่ะ